คนบางคนก็เชื่อว่าเวลางูเข้าบ้าน
หรือว่าตัวเงินตัวทองเข้าบ้านมันก็มาให้โชค
แต่ว่าขอให้มาให้โชคแป๊บเดียวพอ

ก็ต้องเรียกเจ้าหน้าที่มาช่วยจับงูไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติกันหน่อย
เพราะว่าบ้านหลังนี้มีจงอางยักษ์เพศเมีย
มาอยู่ในบ้านแบบนี้สองครั้งสองคราวภายในรอบสิบวัน

มูลที่สยามรวมใจปู่อินจุดกรุงหยันรับแจ้งเหตุนะครับ
จากนายวิรัติพรมทองอายุห้าสิบสี่ปี
เจ้าของบ้านเลขที่ สี่ร้อยสามสิบเก้า หมู่ เจ็ด ตำบลกรุงหยันอำเภอทุ่งใหญ่
จังหวัดนครศรีธรรมราชว่ามีงูขนาดใหญ่เลื้อยเข้ามาอยู่ในบ้าน

คุณกำลังลุ้นกันอยู่ใช่ไหมว่าตัวมันจะใหญ่แค่ไหน

เมื่อเจ้าหน้าที่มาถึงบ้านใช่อยู่ข้างเตียงเลยนะ
เจ้าหน้าที่ก็เร่งเอาอุปกรณ์เข้ามาจับงูใช้เวลาไม่นาน
ก็สามารถจับออกมาได้จากข้างเตียงได้สำเร็จคุณเห็นไหม
แค่เห็นแค่นี้ก็รู้ว่าตัวมันใหญ่มาก
แล้วถ้าเรามองไม่เห็นแล้วนอนอยู่อะค่ะ

คุณไม่ได้อันตรายนะฮะ
แต่ทีนี้พอมาจับตัวออกไปก็รู้เลยว่าจงอ่างตัวนี้เป็นเพศเมีย
ความยาวมันกว่า สี่ เมตรอะคุณดูสิ น้ำหนักเนี่ยประมาณ สิบสาม กิโลกรัม อะเจ้าของบ้านคือคุณอาวิรัตก็เล่าให้ฟังบอกว่านอกจากเจ้าจงอางเพศเมีย อืม ค่ะ

ก่อนหน้านี้คุณเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์
มีจงอางเพศเมียเหมือนกัน

ความยาว ห้า เมตรหนัก สิบห้า กิโลกรัม
เลื้อยเข้ามาซุกตัวอยู่ในตู้เสื้อผ้า
ทั้งนี้ในรอบไม่ถึงสิบวันบ้านหลังนี้เกิดเหตุ

ซึ่งส่วนตัวก็เชื่อว่าเป็นการมาให้โชคให้ลาบ
ส่วนชาวบ้านที่มามุงดูเหตุการณ์ก็ไม่พลาดแล้วครับ
รีบจดบ้านเล็กที่นะฮะคือบ้านเลขที่ สี่ร้อยสาม
แล้วก็เอามือถือมาถ่ายการทำงานของเจ้าหน้าที่
ถ่ายเลยไปถึงทะเบียนรถของกู้ภัยที่นำงูไปปล่อยนะฮะ
เขาเชื่อว่าเป็นงูเจ้าที่มาให้โชคตัวใหญ่มากคุณ
ใช่แต่ว่าแปลกไงคือในรอบสิบวันนี้มีแต่ตัวเมียเข้ามา

เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงฤดูผสมพันธ
มันก็อาจจะหนีจากพื้นที่แห้งแรงเข้ามาในบ้าน
อันนี้จากที่ตลอดข่าวเจอบ่อยอะค่ะ
แต่ก็ต้องให้เจ้าหน้าที่มาสำรวจรอบบ้านด้วยเนาะ ใช่
ว่ามีตัวผู้หรือตัวอื่นอยู่หรือเปล่า
หรือเขามาวางไข่อะไรหรือเปล่านะฮะ
อีกเหตุการณ์หนึ่งเป็นเรื่องของเจ้าตัวเงินตัวทองครับ

แล้วก็เป็นปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ช่วยกันจับตัวเงินตัวทองที่วิ่งเข้ามาหลบซ่อนตัว
ในบ้านของนางสาวสมศรีจงจิต

เลขที่ เจ็ดสิบห้า หมู่ สอง ตำบลเหนือคลอง

เจ้าหน้าที่ก็พยายามใช้อุปกรณ์ในการที่จะจับตัวเงินตัวทอง
เงินตัวทองเวลามันวิ่งหนีมันวิ่งเร็วมากนะ
มันมุดไปมุดมานะฮะแล้วก็มุดไปอยู่ใต้ชั้น ตู้โชว์เนี่ยนะฮะ
เจ้าหน้าที่สามารถที่จะคล้องตัวเขาออกมาได้ลากตัวเขาออกมาสะบัดหางใหญ่เลย
ขัดขืนเล็กน้อยท้ายที่สุดก็ถูกมัดแบบนี้
ใช่นะฮะนำใส่กระสอบเพื่อไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับ
ความยาวของตัวเงินตัวทองนี้ก็เมตรห้าสิบแล้วฮะ

เจ้าหน้าที่สำนักงานทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่หก
รับแจ้งว่าพบเต่าตาย บริเวณแหล่งท่องเที่ยวเขาหลักหาดบางเนียง
ตำบลคึกคักอำเภอตะกัวป่าจังหวัดพังงา
ก็พบว่าเป็นเต่าตะหนุนะครับ
ขนาดความกว้างของกระดองประมาณสี่สิบสี่เซนติเมตร
ความยาวจากหัวถึงหาง หกสิบสาม เซนติเมตร
อายุของเจ้าเต่าตัวนี้สองปีแล้ว
ว่าเป็นลูกเต่าที่เกิดแล้วก็หากินอยู่บริเวณนี้
ก่อนจะป่วยแล้วก็ตายลงนะครับแล้วก็มาติดชายหาดแบบนี้
เจ้าหน้าที่จึงได้ทำการขุดหลุมฝัง

แล้วก็ป้องกันการส่งกลิ่นเหม็นรบกวนนักท่องเที่ยวด้วยนะครับ